สบสได้ร่วมกับตำรวจทองหล่อค่ะเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่ม
สปาแห่งหนึ่งย่านพร้อมพงศ์สปาแห่งนี้เนี่ยลักษณะค่อนข้าง
ล่อแหลมนะคะเป็นการบอกว่านวดโดยสาวสวยนวดโดยพริต
ตี้แล้วก็ให้บริการเฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้นก็เลยเข้าไป
ตรวจค้นค่ะ นายแพทย์ภัทรพลจึงสมเจตไพศาลผู้อำนวย
การกองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือสบสพร้อมด้วยตำรวจนครบาลทองหล่อนะคะเข้าไป
ตรวจสถานประกอบการชื่อว่าสตูดิโอคาวาอิโฆษณาว่าเป็น
พริตตี้สปานวดโดยพริตตี้นวดโดยสาวสวยอะค่ะก็บอกว่า
ให้บริการเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท
สามสิบเก้า แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ พอเข้าไปตรวจ
สอบพบว่าพริตตี้สปาแห่งนี้เปิดบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีห้องให้บริการนวดอยู่ห้าห้องนะคะผู้ให้บริการก็เป็น
ผู้หญิงล้วนเลยอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ปี
คนเปิดมาแล้วปีหนึ่งให้บริการเฉพาะสุภาพบุรุษเปิดตั้ง
แต่เที่ยงวันยันตีสองค่ะแล้วก็พบว่ามีการโฆษณาผ่าน
ไซต์ในลักษณะที่ค่อนข้างจะล่อแหลมทางเพศอัตราค่า
บริการอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพันสามร้อย บาทต่อ
หนึ่งชั่วโมงตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้
รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
สองหมื่น บาทเพราะว่าการตรวจค้นครั้งนี้ไม่พบใครที่ไป
ใช้บริการแล้วก็ไม่พบการขายบริการทางเพศนะคะ ในแพทย์
พัทรพลย้ำเลยค่ะว่าแม้พระราชบัญญัติสถานประกอบการ
เพื่อสุขภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะยังไม่มี
ผลบังคับใช้แต่ในระหว่างนี้สบสยังควบคุมตาม
กฎหมายเก่า ขอยืนยันว่าสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
ต้องได้รับอนุญาตนะคะและต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน
จากสบส ซึ่งประชาชนสังเกตได้ค่ะจะมีใบรับรองมาตรฐาน
ถานประกอบการและตราสัญลักษณ์มาตรฐานสบสลักษณะจะเป็น
รูปมือแล้วก็มีดอกกล้วยไม้สีม่วงนะคะถ้าไม่มีให้สงสัย
ได้เลยว่าน่าจะไม่ใช่สถานประกอบการเพื่อสุขภาพค่ะให้
สังเกตสัญลักษณ์ให้ดีนะคะ